ไปดูหน้าตาของเศรษฐีใหม่ทั่วประเทศกันหน่อย

ไปดูที่นครนายกกันหน่อยนะครับ

อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะฮะ
ก็เป็นอาสาสมัครกู้ภัย

รถคันนี้เป็นรถที่เขาเอามาทำงานกู้ภัยคันแรก

โชว์ให้กับนักข่าวดูโอ้โหมันตรงกับเลขทะเบียนรถกู้ภัยของเขาเลยครับ
คือคันแรกที่เอาไปใช้ช่วยเหลือประชาชนแบบนี้ครับ
ก็โชคดีมากเลยนะฮะเพราะว่า
คือรถคันนี้ให้โชคเขาบ่อยเหมือนกันนะแต่ครั้งนี้
ดีใจอย่างมากเพราะว่าได้เงินไปถึงยี่สิบสี่ล้านบาท
โอ้โห สบายทั้งชีวิตอะ นะฮะ ดีใจด้วยจริงค่ะ
เงินรางวัลจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาแล้วก็ไปบวชลูกชายเขา

แล้วก็ไปซื้อรถพยาบาลให้กับประจำศูนย์ที่เขาทำงานอยู่ด้วย
พร้อมยืนยันว่าผมจะทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและช่วยสังคมต่อไป
ไปฟังเสียงเศรษฐีใหม่ ยี่สิบสี่ ล้านกันหน่อย
ดีใจค่ะ ดีใจมาก ครับเรา ซื้อบ่อยไหมพี่ ซื้อบ่อยค่ะทุกงวด ปกติซื้อกับกับใครอะครับพี่ แม่ค้าเขามาขายที่บ้านค่ะ มาขายที่บ้าน เราถ้าเราได้เงินตัวเนี้ยไปครับทางกู้ภัยเราจะ มีจุดประสงค์อะไรบ้างไหมครับ ก็จะ
ตั้งแต่อายุสิบห้าครับตอนนี้ก็สามสิบสี่แล้ว

ได้อยู่ประจำครับแต่อันนี้โชคใหญ่ของครอบครัวเลย
จะไปทำบุญถวายโรงเย็นมาที่สะแก้ว
ไปทำบุญถวายโรงเย็นมาพอตกบ่าย
เป็นเศรษฐียี่สิบสี่ล้าน ไม่น่าเชื่อนะอืม

คัญแม่ค้าไปขายให้ถึงบ้าน

ตอนนี้แม่ค้าคงรู้สึกแม่ฉันมีเหลือเก็บไว้บ้างไหมนะ

นางสาวรุ่งการรุ่งแก้ว

เทศบาลนครแหลมชะบังในอำเภอศรีราชานะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบเหนาะๆสิบสองล้านบาทรับไปเลย

ทำงานอยู่เทศบาลนครแหลมชะบังสิบเอ็ดปีแล้ว

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง

ปรากฏว่าแผ่นป้ายทะเบียนรถเลขหกสี่เจ็ดมันหลุดออกมา
เธอก็เลยจอดรถแล้วก็ติดแผ่นป้ายทะเบียนใหม่ให้เรียบร้อย
แล้วก็เลยเอ้าไปซื้อลอตเตอรี่ซะหน่อยละกัน

พอไปตรวจหวยออกปุ๊บว้ายถูกรางวัลที่หนึ่ง
เธอบอกว่าไงรู้ไหมดีใจมากกระโดดตัวลอยเลยอะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเงินรางวัลนี้เนี่ยนะจะแบ่งจัดสรรหน่อย
ส่วนหนึ่งจะเอาไปทำบุญส่วนที่เหลือจะเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่าย
ดูแลแม่ดูแลผีน้องเพราะว่าหลายคนก็อายุเยอะกันแล้วค่ะ
แล้วก็ย้ำเลยบอกว่าถึงจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินเป็นสิบล้าน

ใช่มันถูกใช้ไปเรื่อยไง
คุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเจียงใหม่หน่อยนะคะ

คนหน้าตาแบบนี้แหละค่ะที่รับทรัพย์นะคะคือคุณสนธยาภาวเดชอายุ สี่สิบเก้า ปี
เมื่อวานนี้พอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
รีบเอาสลากินแบ่งรัฐบาลใบนี้แหละค่ะไปที่โรงพักเลย
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนกลัวลอตเตอรี่หล่นหาย
ลงบันทึกประจำวันที่โรงพักดอยสะเก็ดนะคะ
หลังจากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบนี้จำนวนหนึ่งใบก็รับไปเหนาะหกล้านบาทนะคะ
คุณสนทยาเนี่ยเล่าบอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากตลาดดอยสะเก็ด
รู้สึกดีใจมากที่ถูกรางวัลครั้งนี้
เงินที่ได้เอาไปไหนล่ะแน่นอนนะคะว่าเอาไปทำบุญก่อนนะ
เขาถือมากเลยนะคะบอกว่าใครที่ถูกรางวัลเนี่ย
เงินส่วนแรกต้องเอาไปทำบุญก่อนมันเงินร้อนเนอะ
เอาไปทำบุญก่อนที่เหลือก็เก็บไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ไปปิดท้ายไปดูผู้โชคดีที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะทุกคนก็หน้าตาสดชื่นสดใสทีเดียวนะครับ
ก็คือนายนัทพลสกุลไทยครับเป็นชาวบ้านเขาเรียกกันว่าสอทอดุ๊กนะฮะ
เป็นสมาชิกเทศบาลตำบลดอนตานผาสุกครับนะฮะของอำเภอดอนตาน
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบก็ได้เงินไปสิบสองล้านครับ

แต่ว่าเขาไม่อยากจะให้พูดอะไร

ใช่ค่ะส่วนคนที่ผิดหวังหรือว่าพลาดหวัง